เวลาที่มีคนไปอยู่บริเวณเดียวกันมากๆอย่างนี้นะครับปัญหาอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์
อาจจะใช้ไม่ค่อยสะดวกมากนัก เพราะมีคนใช้กันเยอะ ค่ะ
ดังนั้นทางด้านของกสทชตอนนี้ครับได้มีการกำชับไปให้บริษัทเครือข่ายโทรศัพท์
เคลื่อนที่ทุกรายนะครับให้ดูแลเครือข่ายให้พร้อมให้บริการกับประชาชนที่ได้เดินทางไป
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายถากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทชนะครับ
ส่งหนังสือกำชับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย
ขีดความสามารถการให้บริการเพื่อรองรับการใช้งานในเขตพื้นที่พระบรมมหาราชวัง
สนามหลวงและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงให้ประชาชนสามารถใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับให้เพิ่มความระมัดระวังการดูแลบำรุงรักษา แก้ไขปรับปรุงโครงข่ายโทรคมนาคม และอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
รวมทั้งให้รถตรวจสอบคุณภาพสัญญาณของสำนักงานออกตรวจสอบคุณภาพสัญญาณการให้บริการด้วย
ขณะที่ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง สาม ค่ายก็ต่างยืนยันถึงความพร้อมในการให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และบริการชาร์จแบตเตอรี่มือถือฟรี
สำหรับมือถือ สี่ แห่ง และรถโมบายเพิ่มช่องสัญญาณเสริมในบริเวณเส้นทาง
บริการ ไวไฟ รองรับการใช้งานหนาแน่น ครอบคลุมทั่วบริเวณสนามหลวง
และพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวัง นอกจากนี้ กสทช ร่วมกับผู้ประกอบการ
โทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย เปิดช่องทางให้ประชาชนร่วมแสดงความอาลัย
ส่งไปยังเลขหมาย สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เก้า เก้า ฟรีทุกเครือข่าย ตั้งแต่วันนี้นะครับ
โดยจะมีข้อความตอบกลับว่าบอกให้กล้องทั่วโลกล่า
ว่าเราคือปวงประชาผู้จงรักเพื่อร่วมแสดงความอาลัยครับ